ต้องดูค่ะคุณผู้ชมระหว่างความเชื่อความจริงแล้วก็วิทยาศาสตร์
ด้านหลังนี้เลยครูบาฉ่ายคืออยู่ด้านหลังพี่เบิร์ตนี้
ท่านเป็นครูบานุ่มอายุสามสิบสามนะ
เหงื่อไหลออกมาลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าไม่ใช่เป็นเหงื่อหยด
แต่เป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ
สีส้มบ้างสีชมพูบ้างบอกว่าเป็นพระธาตุ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูเรื่องนี้กันเราให้ฟังทั้งหมดเลยนะ
ฝั่งทางครูบาฉายเอง
แล้วก็อดีตพระเอาอย่างแพรรี่ไพวันรวมถึงอาจารย์ออสด้วย

ดูเรื่องนี้ก่อนต้นเรื่องมาจากเฟซบุ๊ก
มีการโพสต์ภาพครูบาชายคัมภีรปัญโย
ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อยู่ที่อุบลค่ะ
บอกว่าครูบาเนี่ยนั่งอยู่เฉยเหงื่อ
ก็ออกมาเป็นเม็ดสีเล็กวิบวับวิบวับไปหมด
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะเอามือลูบตัวพระ

พอไปล้างมือเม็ดสีนั้นก็หลุดออกมา
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเม็ดพระธาตุ
ทีนี้ค่ะนักข่าวมีโอกาสได้คุยกับครูบาชาย
ครูบานุ่มวัยสามสิบสามปีนะคะ
ครูบาฉายบอกแบบนี้ไม่อยากให้เรียกว่าพระธาตุเลย
อาตมาเนี่ยนะเป็นพระ หนุ่ม ธรรมดา ที่หาทางมาดับทุกข์เป็นเหมือนกับอืม

แล้วยืนยันเลยนะว่าอัตมาไม่ได้มาอวดอ้างมี
แต่จะมาห้ามด้วยซ้ำไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาเอามาเผยแพร่
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นดาบสองคม
แต่ทีนี้ก็เลยถามไงเม็ดสีที่เห็นสรุปคือยังไงคะ
ลองฟังครูบาฉายค่ะ
เหมือนทรายลักษณะคล้ายๆกับทราย
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเรา

ชื่อให้นะครับว่าเป็นพระธาตุเนี่ยตอนไหนครับอาจารย์ คน

เพราะเป็นลักษณะที่โปร่งใส

มันก็ไม่ต่างจากของหลวงตามหาบัวถ้าจะไปเทียบ

เป็นภาพที่เขาเอาไปและเป็น
ส่วนตัวครูบาเองเก็บไว้เองไม่เคยเป็น เราพูดเล่นๆพูดขำๆไป
คือเกิดขึ้นเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วทำไมตอนนี้เพิ่งมาเป็นข่าว

คนมันดัง คนมันจะดังมันฉุดไม่อยู่
ก็แปลกเหมือนกันนะเราว่าเออว่าเราจะออกทีวีต้องมีเงินแสนถูกไหม น
จะทำอะไรเนี่ยต้องมีเงินแสนนะจะไปให้สัมพงสัมภาษณ์นะ
อันนี้ไม่ต้องจ้างสักบาทน้ำมันค่ารถเขาก็เติมมาเอง
ฟังแล้วคุณผู้ชมลองใช้วิจารณญาณดูนะคะ
เมื่อกี้บอกอะไรนะ ก็มันเป็นจริงมันออกมา ไปเรียกพระธาตุไม่ได้หรอกที่ทำให้เป็นเหมือน
แต่เมื่อกี้ไปเปรียบเทียบกับหลวงตามหาบัวเลย
เออแล้วเมื่อกี้บอกเลยนะคนมันจะดัง
พูดถึงเรื่องเวลาเป็นข่าวนี้ไงกลายเป็นว่าสื่อก็เข้ามาหา
จริงต้องฟังแบบเต็มยาวนะ
ทีเราก็จะได้รู้ว่าแบบบริบทของการพูดมันคืออะไร
แต่ เรานอกจากคุยกับครูบาฉายแล้วคุณผู้ชมลองฟังทางเจ้าอาวาสหน่อยไหมล่ะ
ทางหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมเนี่ยนะคะเจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย
ท่านบอกนะว่าครูบาฉ่ายเนี่ยมีความพิเศษในร่างกายคือตอนโกนผมออกมาจะมีเม็ดเล็กๆสีส้มบ้างสีชมพูบ้าง
อัตมาก็ไม่ยืนยันนะว่ามันคืออะไรแต่อัตมาก็อยากให้มาพิสูจน์
แล้วยืนยันว่าพระที่วัดน่ะไม่ได้อวดอุตริมุ่งสอนแต่เรื่องธรรมะอันนี้คือเจ้าอาวาสนะคะ
ฟังฝั่งครูบาแล้วฟังฝั่งเจ้าอาวาสแล้วฟังใครต่อดีคะ
ฟังจากคนที่เคยเป็นพระบ้างดีกว่าคุณผู้ชม ค่ะ
โพสต์ภาพพระธาตุฉัมผัดฉับพันธรังสีของพระพุทธเจ้าครับ
ที่เขาขายกันในออนไลน์คุณผู้ชมราคาร้อยบาท
ระบุข้อความว่ามีเงินร้อยเดียวก็เป็นพระอรหันต์ได้แล้วหรอคะยุคนี้

นี่ฮะโอ้หาซื้อง่าย แบบนี้เลย อืม
คือแซวกันเล่น ๆ ค่ะ อ๋อ และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ คุณแพรรี่ก็โพสต์ภาพเรซินกรองน้ำนะ
ซิลิก้าเจลวัสดุกันความชื้นในถุงขนม แล้วก็มี หินเปลือกหอยขัด อ๋อ อืม
ซึ่งเป็นวัสดุเทียมที่มีลักษณะดูแล้วละไม้คล้ายพระธาตุครับ
เหมือนคุณแพรรี่ก็โพสต์ไว้เพื่อให้เป็นความรู้สำหรับชาวพุทธ
ที่อาจโดนพระอาลัชชีใช้ความเชื่อเรื่องพระธาตุมาหลอกแสวงหาลาภปัจจัย
แล้วคุณแพรรี่ก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า

ธาตุเดียวที่ชอบคือธาตุทองสาวเท่านั้นค่ะ
นี่นี่นี่อันนี้คือโพสต์ล่าสุดของฝากฝั่งของแพรรี่ไพวันนะคะ

ว่าอาจารย์ออสก็จะต้องเป็นหลักวิทยาศาสตร์
ก็ไม่ได้ไปไม่ได้หมายถึงพระธาตุหรอก
แต่คืออาจารย์ออสบอกว่าเรื่องนี้นะมันต้องใช้วิจารณญาณเยอะ
ความเชื่อความจริงหลักวิทยาศาสตร์
แต่มุมของอาจารย์ออสนะอาจารย์มองว่าเป็นการปรุงแต่งขึ้นมา
เพราะว่าเส้นผมเนี่ยมีน้ำหนักเบาแต่กลายเป็นพระธาตุที่น้ำเพิ่มมากขึ้นได้
มันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ย อาจารย์อ้อบอกว่าถ้าเกิดจะเอาจริงๆนะ
ต้องส่งมาให้อาจารย์ออสสิเดี๋ยวอาจารย์ออสจะเอาพวกนี้เข้าแล็บตรวจดูเลย
เดี๋ยวจะบอกให้ได้ว่าเม็ดส้มที่บอกว่าเหมือนทรายเป็นอันเล็ก

อาจารย์ออสมีกล้อง หลายๆคดีอาจารย์ออสยังช่วยมาแล้ว

นี่คนดูถามว่าไข่เห่าหรือเปล่า
มันจะ ไม่ใช่แบบ นี้ คือเอางี้ดี กว่านั่นแค่ส่วนหนึ่ง
นี่ก้มลงไปนี่เออไม่ได้เลย